สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ
ทำไมมันต้องสดขนาด เมื่อวานเนี่ยเสียงนำเดินรายการแทบจะไม่มีเลย

ก็ดูท่าทางเดินเขาเดินขาทางทาง

ไปเกาหลีไปทำไมคุณหนุ่มนินทาได้ยินไหมรู้ไหม
แฟชั่นเซ็ตเธอสวยมาก
เห็นไหมล่ะสุดยอดเขาปกป้องคุณมากนะวันนั้น

เขาบอกเขาพูด เขาเป็นคนพูดแล้วก็บอกว่าเนี่ยกระโดดมา

ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ทำไมอะรุ่นนี้เหรอ อีบ้า จมไงจมอยู่ใต้ ไม่มีไหล ตบปากอีนี่นี่เลว เอาไปเรื่องแรกวันนี้นะครับ มีดาราดวงใหม่เกิดขึ้นอีก

แต่งชุดศรีกากีกระโดดถีบรถเขาด้วย

แล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปในรถตัวเอง จะหนีแล้ว ก็ต้อง

พยายามที่จะหนี ถอยไป ปรากฏ

เขาก็ลงมาพยายามไปทุบรถ

นี่ไง เนี่ยครับ

จนกระทั่ง กระจกเนี่ย กระจกแตกเลย ติด

นี่ไงนี่ไงลากลากมาลากมาลากมา หลังจากนั้น
ผู้ชายนะครับที่อยู่ในรถ
กับผู้หญิงเนี่ยก็พยายามจะไปลาก

จากนั้นคนขับรถสวมชุดสีกากี

หลังจากนั้นพยายามวิ่งนะฮะขึ้นรถตัวเอง

ก่อนจะถูกคู่กรณีซึ่งเป็นผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่ง

โดยมีการทุบตีรถแล้วก็พยายามให้อีกฝ่ายลงมาคุย
แต่คนขับเนี่ยพยายามถอยหลังนะฮะ
แต่สุดท้ายถูกทุบจนกระทั่งกระจกนั้นแตก

แล้วก็พยายามจะเข้าไปทำร้ายชายที่อยู่ในรถนะครับ
ก็เรียกว่าไอ้คลิปที่เห็นเนี่ยนะครับ
เป็นกล้องหน้ารถของบุคคลคนหนึ่ง

นั่นแหละแล้วมันถึงได้ มาได้ เออเป็นกล้องมือถือ

ธเธออยู่ดีมาถีบรถเราอุ้ย เขาถือ โอ้ตายแล้วมะ ถือทำไมอะวัตถุโอ้
คือความคืบหน้าในวันนี้นะครับ เอาเอาความคืบหน้าหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องอื่นนะครับ ธรรมะขึ้นมาซะอย่างนั้น
เอาความคืบหน้านะฮะพลเรือโทการดีอุบลนะฮะเป็นเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือนะครับ
ในฐานะโฆษกกองทัพเรือได้มีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าตามที่ได้มีการเผยแพร่คลิปเหตุการณ์ชายแต่งกายคล้ายกับทหารเรือ
ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับคู่กรณีบนถนนพุทธมณฑลสายสามเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ทางกองทัพเรือเนี่ยขอเรียนให้ทราบนะครับว่ากองทัพเรือนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะหากเป็นข้าราชการในกองทัพเรือจริง
กองทัพเรือพร้อมที่จะดำเนินการอย่างเต็มที่เพราะภาพที่ออกสู่สาธารณชนนะฮะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของทหารเรือ
ซึ่งจากการตรวจสอบนะครับพบว่าบุคคลที่ปรากฏในข่าวนั้นเป็นข้าราชการกองทัพเรือจริงนะฮะ
โดยในขณะนี้ภูมิครับบัญชาระดับสูงของหน่วยงานต้นสังกัดได้สั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
หากพบว่ากระทำความผิดจริงจะได้ดำเนินการทางวินัยต่อไป
ส่วนการดำเนินการทางด้านคดีระหว่างคู่กรณีเนี่ยนะครับก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย
โดยกองทัพเรือพร้อมที่จะให้ความร่วมมือและไม่ปกป้องคนผิดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป
สรุปแล้วคือเป็นทหารเรือ
แล้วเขาก็ไม่ออกมาจากรถเลยใช่ไหม
ไปถีบรถเขา

ไม่รู้อันนี้ยังไม่มีใครสามารถเปิดเผยได้

คนที่ถ่ายไว้เขาบอกว่าเขากำลังจะไปส่งลูกเขาที่โรงเรียน
ประสบเหตุเข้าก็เลยเอากล้องมือถือถ่ายเอาไว้
ไม่ใช่กล้องหน้ารถอย่างในข่าวที่บอกเป็นกล้องมือถือ
ก็มันเหวี่ยงได้ขนาดนี้กล้องหน้ารถมันเหวี่ยงไม่ได้
เนี่ยครับ อ้าวโอเคอีกหนึ่งเรื่อง
เตางอยกลับมาให้โชคให้ลาบหลายต่อหลายงวด
ถ้าคุณจินตลาเนี่ยไปที่เตางอยทุกครั้ง
จะต้องมีเลขกลับมาแล้วทำให้ทุกคนถูกทุกครั้ง
ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถเลขอะไรแต่ครั้งนี้ที่สวนสาธารณะอบตเต่างอย
อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครซึ่งต้องยอมรับฮะเป็นสถานที่ตั้งของรูปปั้น
พญาเต่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยว
แล้วก็คอหวยเดินทางมากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลขอโชคขอรับไม่ขาดสาย
ซึ่งขณะนี้กำลังจัดทำผ้าป่าสามัคคีเพื่อระดมทุนก่อสร้างสะพาน
ข้ามลำน้ำพุงระยะทางของสะพานเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เพื่อข้ามไปยังวัดพระธาตุเต่างอยนะฮะและหรือวัดสิริมังคระ
ซึ่งเป็นวัดใหญ่ในอำเภอเต่างอยขณะที่ลานพญาเต่างอย
ก็จะมีการเปิดรับบริจาคเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้าง
แล้วก็เปิดจำหน่ายสิ่งบูชาพญาเต่า
ก็ได้แก่น้ำอัดลมสีแดง นี่ไงน้ำแดงนี่ขาดไม่ได้จริงๆเนาะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยผักปุ้งกระจัดละยี่สิบบาท
พร้อมกับวัตถุมงคลโดยนักท่องเที่ยวที่มากราบไหว้พญาเต่างอยนะฮะ
หลังจากกราบไหว้ไปแล้วก็ต่างถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะ
ว่าครั้งหนึ่งเคยได้เดินทางมากราบไหว้พญาเต่างอย
รายงานข่าวฮะแจ้งมาจากมีการจำหน่ายสินค้าต่าง

ยังมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่จำนวนมากเนี่ย

บางวันเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าแผงลอตเตอรี่อย่างเดียวนะ
คุณแองจี้ฉันไม่ถามกัญชัยแล้วเดี๋ยวนางตกใจ

วัน เกิดคิดดูว่าแผงหวยแผงหวยที่หน้าพญาเต่างอยวันธรรมดา
วันธรรมดาเนี่ยอย่างน้อยห้าสิบแผงแต่วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะคะตะเลิก
วันพระใหญ่วันอะไรอย่างเงี้ยแผงหวยเนี่ยทะลุร้อยแผง
สิบใบหกสิบล้าน ก็บอกอย่างนั้น ราคาทุนพันสามร้อย
ก็ราคาเกิด ใบละแปดสิบบาทปกติต้องแปดร้อยบาท อันนี้ก็เพิ่มอีกห้าร้อย สิบสิบใบ ใช่
อันนี้เขาบอกว่าต้นทุนเขาพันสาม ก็อาจเขาอาจจะเลขสวยหรือเปล่าเธอเขารับมา
ว่าเขารับใบหนึ่งร้อยสามสิบเหรอ ให้เขาไปเถอะอย่าไปคิดอะไรเยอะเลยจริง
ผมเคยคุยกับคนที่ สร้างเตางอยด้วยนะสนุกสนุก
จริงเหรอเขาทำไมเหรอ คิดถ้าเรามูไนท์อยู่เราจะได้คุยไหมเธอ จริง
เขาไม่ค่อยมา คือคือคนที่ทำเนี่ยรู้สึกเป็นในอำเภอคนก่อน แล้วก็มีเหมือนกับเป็นเป็นตัวแทน ผู้ใหญ่หรืออะไรสักอย่างคนหนึ่ง อ๋อเหรอ

คือตอนแรกเลยเนี่ยในอำเภอคนเก่าที่เขาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง
ปรากฏพอสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ก็ปรากฏว่ามีคนมาขอนู่นขอนี่แล้วก็ถูกกันมาจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเชื่อไหมว่า เขาไปดูเนี่ย มีคนเนี่ยเอาตะปู ไป ตอกที่เท้าของเต่า สี่มุมเลยไป ตอกว่าไปเพราะว่าเต่า งอยให้ถูกไว้ อ้าว
เพราะว่าเต่างอยให้เงินเยอะไปไง แล้วเต่าเนี่ยเหมือนกับน้ำตาเนี่ยไหลเออ ไหล อ๋อเหรอ ไปต่อเขาทำไมอะ
เขาไม่ตอนนั้นเขาให้หวยบ่อยไง เขาให้หวยบ่อย วันดีคืนดีก็มีแบบว่าคนไปทำมูเตลูไปไปทำไสยศาสตร์ไม่ให้เต่างอยเดินได้วะ ให้บ่อยไป
เขาก็เลยไปตอกสี่มุมรายการเราเนี่ยแหละเคยนำเสนอเขาบอกเป็นทำพิธีศัยศาสตร์วันดีคืนดีก็เอาอะไรไปปิดตาเต่าแล้วเต่าน้อยร้องไห้เหรอ

มันเป็นอำเภอเต่างอยพี่ มันเป็นปูนปั้นอะ
มันคงมีเรื่องราวรู้มันเป็นพวกพระก็เป็นปูนปั้น
แต่คงจะมีเรื่องราวมาก่อนว่าอำเภอทำไมอำเภอถึงชื่อเตางอย
ทำไมจนถึงแม้กระทั่งบ้านหมู่บ้านก็ยังชื่อหมู่บ้านเต่างอย
ซึ่งบางคนบอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เหมือนกันเพราะว่า
มันเป็นความเชื่อเขาบอกตั้งแต่ตั้งเตางอยคุณจะรู้หรือไม่ว่า
ก็แปลกสกลนครเป็นจังหวัดแรกนะฮะที่จะมีโรงพยาบาลที่ใช้กัญชาแบบเต็มรูปแบบด้วย
อีกหน่อยใครจะไปรักษากัญชาเต็มรูปแบบก็จะไปรักษา
ที่สกลนครแล้ว จินตลาเขานับถือมาก จินตลานางก็บอกว่าชีวิตนางเปลี่ยนชีวิตนางอายุนางก็ห้าสิบแล้วเนาะ
นางก็บอกว่าทุกครั้งที่ไปจะรู้เลยว่า
ครั้งไหนจะได้โชคได้ลาบแล้วเตางอยจะมาตอนกี่โมง
ธรยานียศคันโทนพกุลนะฮะแม่ค้าลอตเตอรี่จากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยกล่าวว่า
ที่ผ่านมางวดนี้เลขเต่างอยแรงมาก
ไม่เอาหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าไปด้วยล่ะ

แต่พอป่าเปรมถึงอศัลยกรรม
เลขของป่าเปรมกลับมาแรงตีทางโค้ง
โดยเลขวันเกิดแล้วอันศัลยกรรมของป่าเปมเนี่ยคือ

แล้วก็เลยมีเลขเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า บางคนแบบ
ตอนนี้คือแบบว่าขายหมดเกลี้ยงเลขที่หมดไปแล้วนะฮะ

ขายหมดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว

แล้วแต่เต่างอยจะให้ใครหรือดวงของคนนั้นน่ะ

แล้วก็ที่สำคัญวันใกล้หวยจะออก

จะเห็นเป็นเลขตรงนั้นอยู่แถวตัวเต่างอย
บางคนเนี่ยถูกบางคนก็ไก่เกลียง
บางคนก็มาบนบานสารกล่าวว่าได้แล้วเนี่ย
เขาบอกว่าร้อยคนที่ถ่ายรูปไปแล้วไปขยายทางโทรศัพท์

เขาว่าสติมาปัญญาเกิดสติเตลิศจะเหลือแต่หอยนะฮะ
ถ้าไม่เห็น ทำไมล่ะ ทำไมเขาขายหอยอะฮะ ถ้าไม่เห็นก็เอา

ก็ไม่รับแล้วไหมอีนี่ ก็ไปซื้อลอตเตอรี่คุณแม่เขาขายถึงเที่ยง อ๋อเหรอ ก็ไม่รู้อะ เออ พวกนี้พูดหมายถึงว่าใต้ดินอะ
เลขท้ายสามสองตัวออกเขายังขายอยู่เลยอ๋อเหรอเพราะบางที
เลขที่แบบมันขาย ก็ต้องขยายอะบางทีบอกว่าถ่ายปุ๊บ

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันหน่อยนะคะ

อย่าทำเป็นเล่นไปอย่าทำลายเลย

นี่นี่นี่อย่างนี้เหรอ Yes ทำอย่างนี้ไม่ได้

หรือสติ๊กเกอร์แตะลงไปอย่างนี้ไม่ได้ นั่นแหละ เป็นปั๊มเป็นปั๊ม

ปั๊มไอ้พวกคิตตี้ลายแมวน้ำอะไรอย่างนี้
ไงล่ะแผนการท่องเที่ยวพังเลย

อะไรรู้ไหมบริษัททัวร์ชอบใช้อย่างนี้ไงที่แบบเป็นกรุ๊ปทัวร์ไง

ลายอย่างนี้ใช่ป่ะ เขาบอกอย่างนี้ ทำไมอะเพื่ออะไรเหรอ

ก็มันจะได้แบบว่าอยู่ในกรุ๊ปเดียวกันนะ
เป็นกรุ๊ปทัวร์ในลักษณะแบบนั้นแหละนั้น

เขาบอกว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยนะคะ

การสแตมรูปต่างลงไปเนี่ย

คุณอาจจะถูกปฏิเสธการเข้าประเทศได้

นะคะหนังสือเดินทางเนี่ย
เขาจะตีไปเลยว่า

ถ้ามีการมันมันมีแต่การประทับตา
การเข้าออกเท่านั้นเอง

จะเป็นรูปอื่นจะเป็นไปไม่ได้

ห้ามเข้าประเทศนั้นซึ่งจะเป็นอันตราย
มากเลยทีเดียวงั้นก็ไม่ต้อง
พวกกลุ่มทัวร์อะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปทำ

นึกออกไหมทำอย่างนี้ได้นะ

ตรงหน้าให้รู้ว่า
กรุ๊ปนี้นะทั้งหมดยี่สิบสามสิบคนเลยก็ว่า
แค่ นั้นเอง จริงเหรอ ครับผม เดี๋ยวกลับมา ขอบคุณนะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเออโจรอย่างนี้มีมารยาท บางทีนี่ โอ้โหโจรหน้าตายิ่งกว่าดาราอีกหล่อกว่าดาราอีกเดี๋ยวนี้จริงโจรหลายๆที่ที่แบบหน้าตายิ่งกว่าดาราอีกแต่ วันนี้นะฮะ มีสอนอท่าข้ามเนี่ยได้รับแจ้งเห อืม ทำไม ฮะ จริงเหรอ ดู มีรูป ไหมอะ
คนร้ายใช้อาวุธปืนจี้ปล้นในร้านสะดวกซื้อเซเว่น
สาขาพระราม๒ซอย๓๓หลังเกิดเหตุได้ทำการปิดร้านแล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าตรวจสอบจากการสอบถามพนักงานนะฮะที่อยู่ในร้าน๗๑๑ได้เปิดภาพกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานพบว่าตอนเกิดเหตุในประมาณตีหนึ่งสิบห้านาทีคนร้ายชายรูปร่างทวมสูงก็น่าจะประมาณ๑๗๐นะฮะใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีดำแบบมีหู
กางเกงขายาวลายพรางใส่สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบเดินเข้าไปในร้านแล้วก็ชักอาวุธปืนออกมา แล้วพูดแบบดีๆด้วย ขอเงินหน่อย ขอ เงินหน่อยนะฮะโดยคนร้ายได้ชูอาวุธปืนขึ้นมาขู่พนักงานพร้อมกับโยนกระเป๋าสะพายสีดำให้พนักงานเปิดใส่เงินให้ก่อนจะได้ทรัพย์สิอุ้ย ทำไมฮะนี่ไง พูดเบานะ นไปเท่าไหร่รู้ไหมฮะ หนึ่งพันเจ็ดสิบบาท หลังจากนั้นคนร้ายก็เอื้อมมาหยิบกระเป๋าคืนไปพร้อมกับออกปากพูดเท่าไหร่อะ แค่นั้นเองอะนะ เท่าไหร่ครับฮะฮะอ่า

เงินเก็บเพราะว่าดังนั้นที่อยู่ในเคาน์เตอร์ก็จะเหลือไม่เท่าไหร่
ก็คือมีพอทอนประมาณนั้นใช่
เพราะส่วนมากคนใช้แบบติ๊ดอยู่แล้วไงคุณแม่

มันไม่มีห้าร้อยของเขานี่คือกิน
คำว่าร้อยสองร้อยของเขาบางทีเขากินได้หลายมื้อนะพี่
ใช่ ห้าร้อยพันหนึ่งเขาอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะ
เขาอยู่ได้หลายอาทิตย์นะ แล้วทำไมไม่ทำงาน บางคนอะ คือเขาเขาไม่มีตังค์กินข้าวเขาไม่มีจริงๆนะ ก็บางทีมันก็ ทำไมไม่ทำงานอะ เขาอาจจะท
บางทีแบบพี่มันพูดอย่างนั้นไม่ได้มันเขาเรียกว่าอะไรอะ
เราอาจจะพูดว่าแค่พันกว่าบาทไปพี่โจก็แต่ถ้าสมมติถามว่าคุ้มกับชีวิตที่ต้องไปอยู่ในคุกไหมมันก็แค่พันกว่าบาทก็ไม่คุ้มหรอกแต่หมายถึงบางทีคนเรามันถึง
ตาจนแค่พันกว่าบาทยังเอาอะเข้าใจป่ะ

เด็กคนนึงใช่ไหมเรียนหนังสืออยู่บางทีคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันไปแล้ว
ต้องอยู่กับยายยายอายุเจ็ดสิบแปดสิบกินเบี้ยคนชะลาเดือนละเจ็ดร้อยบาท
แล้วเด็กเอาตังค์ที่ไหนเด็ก ต้องเรียนหนังสืออย่างเงี้ยไปเรียน หนังสือ

เด็กเขาก็ต้องไปหางานทำแบบตัวเล็กอะบางทีแบบไม่มีตังค์อะไรอย่างนี้

เข้าใจ พี่แต่ หมายความว่าที่พูดถึงหมายถึงว่าไอ้นี่มัน โตแล้วเนี่ย

ค่าเงินว่าบางทีค่าของเงินบางทีพันกว่าบาท
แต่ถ้าอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันก็ไม่ดีมันเป็นโจรอยู่แล้ว
นั่นสิงานเล็กงานน้อยได้แค่ไหน
ก็ต้องแค่นั้นแหละทำไงได้ล่ะ

ยุคนี้พศนี้ยาบ้าถูกกับวิตามินซีอะ

คือวันนี้มันกลายเป็นปัญหาที่แบบว่าใครยังแก้ไม่ตก
เพราะว่าวันนี้ยาบ้าถูกกว่าวิตามินซี

สามารถ มันทุกเม็ดคุณจำได้ไหมเราอ่านข่าวกันไป มันทุกเม็ดไง

คิดว่าเล่นโทรศัพท์ตบไปแล้วแบบว่าผู้หญิงเกือบน็อก

กินนมอยู่ ถูก
ดูดนมอยู่เนี่ยยังโดนฟาดไปเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่งโทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็แล้วแต่

เมื่อวานเนี่ยเห็นป่ะมีที่ภูเก็ตน่ะ
นักท่องเที่ยวจีนก็เดินเดินอยู่
แล้วมอเตอร์ไซค์ขี่มากระชากกระเป๋าที่เขาสะพายอย่างเงี้ย

เด้งไปไกลมาก ไกลมากน่าสงสารมาก
พี่ก็แบบทุกอย่างคือทุกวันมันน่ากลัวจริงนะ

วันนี้ปัญหายาบ้าเนี่ยมันเป็นปัญหาหลักไปแล้วนะ

ธานสภาเบอร์หนึ่งประธานสภาเบอร์หนึ่งทำอะไรได้ไหม

ทุกคนไม่อยากแตะต้องเรื่องแบบนี้

ไปดูนางงามกันดีกว่าสนุกดีที่ประเทศพม่า

ปีหนึ่งเอ่อปีหกศูนย์ใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยนะ
ก็จะมีแบบว่าไปดูอันนี้อะไรอะเป็น เป็นเหมือนมีหางเป็นแบบเป็นรถเป็นรถเมย์
เป็นแบบว่า เหมือนแบบภูมิประเทศบ้านเขา ตึกรามบ้านช่องบ้าน เขาอะ อันนี้ก็เป็นนางอะไรวะ ป้ายรถเมย์ ไม่ไม่ เป็นแบบ เอาปริ้นเอาเป็นแบบ
เป็นนางฟ้า อันนี้ถือว่าหุ่นดีไหมเนี่ยหุ่นดี หุ่นดีสิก็เป็นแบบนาฬิกาทรายเลยอะ พม่าสวย นี่ไปดูพม่าฉันในฐานะที่ไปพม่ามาสิบยี่สิบปีที่แบบไปบ่อยสุด
แต่หน้าไม่ค่อยสวย เดี๋ยวนี้นะคนพม่า อยู่ดีๆแบบหน้าตาดีขึ้นมาหมดเลยนะผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวยมาหมดแล้ว
เพราะอะไรรู้ป่ะ ก็เขาไปตั้งศูนย์ศัลยกรรมที่นั่นแล้วไง เพราะอะไรอีกล่ะ แต่ผมเห็นน่ะผู้หญิงที่สปปลาวอะ สวยทุกคน สวยเยอะมากไม่ทุกสวยเยอะมากเลยอะ สวย สวยสิ แต่ผิวดี
สวยสวยเลยอะ คุณเคยไปตอนไหนมาล่ะไปประเทศลาวตอนไหน เออไปกับคุณ นี่มี
เอาไปคาซิโนกันเหรอพวกแก มีก็ตรง
ไปดูผ่านข้างหน้าเฉยไม่ได้เข้าไปข้างใน นี่นี่

อันนั้นขำนะ ชุดอะไรเธอ

เขาก็ลงดูให้ชุดใหญ่ว่าเขาไปเดินที่คานจริง

ไม่ก็ไม่ใช่บอกว่าเป็นพวกไฮโซพวกที่แบบว่าคนมีเงินไม่ใช่ไฮโซด้วย

อีกนกครั้งหนึ่งในชีวิตเอาไหมล่ะเราจ่ายไหมล่ะเจ็ดแสน
ไม่คนมีเงินเขาก็ไม่ไปกัน
โอ้เยอะมากเยอะมากคนจีนไปเยอะมาก
ไม่หมายถึงว่าคนมีเงินที่เป็นแบบว่าไฮโซเนี่ยเขาก็ไม่ไป
มีอยู่คนเดียวที่ไปแล้วนอกนั้นก็ไม่ไปเลย

แต่ว่าพวกดาราเนี่ยไปกันเยอะ

มาถ่ายเขานะกล้องมือถืออืมกล้องมือถือไม่แต่ชุดแปลกนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่านะเอาง่ายเลย
คานส์เนี่ยนะ festival เนี่ยมันมีมานานแล้วใช่ไหมแล้วเนี่ยมัน
มักจะเกิดเนี่ยความแปลกประหลาดมากกว่าออสการ์เพราะว่าคานเนี่ยมัน
เป็นการเปิดโอกาสให้กับคนที่อยากดังทั้งหลายเนี่ยไปแต่งตัวแบบโป๊
เปลือยเมื่อก่อนแก้ผ้ากันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะถ้าอยากจะแบบว่าดังแล้วอยากเกิด
เธอเข้าใจคำ นี้ป่ะ มันก็เลยเป็นการต่อเนื่องมาจนถึงตรงนี้อืม อืมอืม
เขาก็ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เออ โปรไฟล์ อืม เอาไปอีกเรื่องดีกว่านะฮะหนุ่มเจ้าของรถเป็นงงคุณตำรวจตามมา
โลกออนไลน์นั้นได้มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับคลิปวิดีโอภาพเหตุการณ์

ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสนปทุมวันครับได้ทำการล็อกล้อ
เนื่องจากเจ้าของรถนั้นมีการใช้รถยนต์ผิดประเภท
โดยนำเอารถยนต์ส่วนบุคคลนั้นไปใช้วิ่งรับจ้างให้บริการแทน

ให้พี่อะคือพี่ก็ต้องเข้าใจว่าผมต้องไปเอาป่ะแล้วพี่บอกว่าพี่ถ้ามุดรถผมเสียหายพี่รับผิดชอบนะ พี่รับผิดชอบไหมพี่พูดก่อน พี่รับพี่รับผิดชอบไหม อันนี้มันอันนี้มัน ผมจบตรงที่ว่าผมออกใบสั่งให้เราที่นี่จบ แล้วพี่บังคับล้อผมแล้วแล้วผมไม่มีตังค์ล่ะ พี่พูดก่อนผมถามว่ารถผมเสียหาย ถ้าผมถามว่ารถผมเสียหาย มันเป็นหน้าที่ของเราไม่ใช่หน้าที่ของผมนะครับ
พี่รับผิดชอบไหมพี่บังคับล้อผมตรงนี้อะ มันไม่ได้ข้างถนน หรือว่าพี่เอารถผมมายกไปสอนอ
ผมไม่ว่าเลยนะแต่พี่บังคับล้อผมนี่กลางห้างนะครับ ผมออกเวรสามทุ่ม
ถ้าเรายังไม่ไปชำระค่าปรับภายในสามทุ่มไม่ต้องห่วงผมมาผมมายกล้อไปแน่นอนผมมายกรถผมมายกรถไป
รับผิดชอบนะ สามทุ่มนะพี่ พี่พูดก่อนพี่พูดก่อนพี่รับผิดชอบ นะครับ ผมมายกเลิก
มาบังคับมาบังคับผม คุณเป็นอะไร คุณเป็นประชาชนนะครับนะ คุณมีอำนาจอะไรตามกฎหมาย ผมครับ
พี่พูดมาเลยว่าถ้ามุติรถผมเสียหายพี่รับผิดชอบไหม
เดี๋ยวผมจะเดินทางไปไก่สอนอ ผมชื่อบัณฑิตครับ ครับพี่รับผิด คุณชื่ออะไรครับ นะ
ชอบใช่ไหม นี่นะครับคุณผู้ชมครับ คือนอกจากนี้เนี่ยยังมีการระบุนะครับว่า
เจ้าของรถไม่สามารถนำเอาไปขับขี่มาแสดงกับเจ้าพนักงานได้
ทำให้เกิดการโต้เถียงกันระหว่างเจ้าของรถกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
เบื้องต้นตำรวจได้สั่งให้เจ้าของรถนั้นเดินทางไปจ่ายค่าปรับที่สนปทุมวัน
แต่เจ้าของเนี่ยนะครับไม่ยินยอม
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ทำให้มีผู้คนนั้นเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่างนานา
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตนะครับว่าสามารถทำเช่นนี้ได้หรือไม่
เนื่องจากจุดดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ของห้าง
เท่ากับเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ไม่ใช่เกิดขึ้นริมถนนแต่อย่างใด ความคืบหน้าในเวลาต่อมานะครับพลตำรวจโทปิยะอุทาโยนะครับท่านเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มี
ทำหน้าที่ของตำรวจในการออกใบสั่งในพื้นที่ที่ห้ามจอดนั้นต้องอยู่ในพื้นที่ทางสาธารณะ แต่หากเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนประชาชนหมู่บ้านหรือห้างสรรพสินค้า
จะต้องพิจารณาว่ามีการประกาศแจ้งทางราชการว่าเป็นทางสาธารณะหรือไม่
ซึ่งส่วนใหญ่พื้นที่ที่มักมีการถกเถียงกัน
ก็คือบริเวณพื้นที่ทางออกหรือพื้นที่รอยต่อทางเท้านะครับคุณผู้ชม
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยนะฮะจะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งวันเวลาสถานที่ที่เกิดเหตุรวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะครับ
รวมถึงลักษณะและการขี้คลายสถานการณ์เมื่อเกิดเหตุระหว่างตำรวจประชาชน
ว่าเจ้าหน้าที่จะต้องมีความแม่นยำในข้อกฎหมาย
จะได้ชี้แจงให้ประชาชนนั้นรับทราบได้ชัดเจนนะครับ
และตำรวจนั้นต้องลดการโต้เถียงให้ได้มากที่สุด
ในกรณีที่มีการให้อำนาจตำรวจตักเตือนได้ก่อนนะฮะนี่ครับ

คือไปจับในห้างคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะ
คันนี้เนี่ยอยู่ในห้าง อ่า ในห้างตำรวจจับในห้างได้เหรอเธอ
มันอยู่ที่จอดลานจอดรถแต่ถ้าสมมุติ
ยามเป็นคนต้องมาเคลียร์ใช่ป่
ส่วนใหญ่จะต้องเป็นยามเป็นคนล็อก

เฮ้ย แล้ว เยอะคิดเยอะ ถ่ายยังไงเธอบางที เหรอ

ของพระเอกหนุ่มสุดฮอตโป๊ปธนวัฒน์เนี่ยถึงกับทนไม่ไหวต้องออก
มาโพสต์ข้อความเตือนขอความร่วมมือจากแฟนคลับหลังมีแฟน
คลับบางรายเนี่ยล้ำเส้นลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของพระเอกหนุ่มแบบ
เกินพอดีนะตามไปเช่าห้องใกล้บ้านแล้วต้องไปเช่าห้องใกล้บ้าน
โป๊ปด้วยนะ ขับรถวนไปวนมาหน้าบ้านเพื่อติดตามความ แล้ว
เคลื่อนไหวและที่สำคัญเนี่ย เอากล้องมาถ่ายตอนโป๊ปอยู่ใน
บ้านด้วยโดยป้ากบเนี่ยระบุว่าโป๊ปกับป้ากบเป็นเพื่อนกันการที่
เห็นเพื่อนโดนลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลอย่างนี้นะอย่างไม่มีรีมิต
ป้าบอกเลยป้าคงอยู่นิ่งเงียบไม่ได้ ป้าฝากถึงแฟนคลับ
ของโป๊ปทุกคนนะคะเข้าใจถึงความรักของแฟนคลับที่มีให้
กับโป๊ปแต่การที่เช่าห้องติดกับบริเวณบ้านโป๊ปแสดงว่ารัก
มากเนอะเธอเนาะ ขับรถวนไปวนมาเพื่อดูความเคลื่อนไหวเขา
อย่างนั้นเอากล้องมาถ่ายตอนโป๊ปอยู่บริเวณบ้าน ทำให้น้อง
เสียความเป็นส่วนตัวคำว่าพื้นที่ส่วนตัวโปรดเข้าใจด้วย
แบบนี้ไม่ได้เรียกว่ารักและหวังดีนะคะโป๊ปทำงานหนัก
เหนื่อยกลับบ้านมาก็อยากจะพักผ่อนในบ้านของตัวเองแต่ต้อง
มาคอยระวังตัวอยู่ตลอดป้าว่าไม่ถูกต้องนะหากรักและเป็น
ห่วงโป๊ปจริงๆขอให้เข้าใจเคารพในความเป็นส่วนตัวของ
ขอนะคะให้เพื่อนโป๊ปนอกเหนือจากเวลาทำงานตอนอยู่บ้าน
ได้มีพื้นที่ส่วนตัวของเขาบ้างอย่าให้แม้แต่อยู่บ้านยังต้องรู้สึก
ต้องระวังตัวเองตลอดเวลานะแล้วก็ขณะที่พี่สาวของโป๊ปธนวัฒน์ก็ได้ออกมา
โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันโดยระบุว่ารักกันชอบกันสนับสนุนกันต้อง
มีขอบเขตมีกติกามีมารยาทมีพื้นที่ส่วนตัวให้บ้างนิดหน่อยอย่างน้อยถ้าอยู่
ในบ้านของตัวเองซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวจริงก็ไม่ควรละเมิดสิทธิกันเกินไปนะคะ
ด้วยรักและเคารพแฟนคลับที่คนที่สนับสนุนโป๊ปทุกคนนะคะขอพื้นที่ส่วนตัวอย่าง
น้อยคือที่บ้านให้ให้ละกันใครที่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรเกินขอบเขตขอให้หยุดนะคะ
โอ้ยหยุดสอยลูกชายกางเกงในเป็นสิ่งที่แบบว่ากางเกงในไอโดมซื้อเท่าไหร่ก็ไม่พอ
โดนสอยตลอดเลย จริงๆแต่มันมีเว็บเนี่ยเธอที่ที่สอยกางเกงในดาราแล้วก็ไปประมูล ขายเหรอ

ตามบ้านว่าสอยมาจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ

คุณแม่เพราะว่ากำลังอาบน้ำอยู่โดนสอย

ลัวนะ ทำไมอะ ไม่เข้าใจอะ โอ้น่ากลัวน่ากลัว โถ

แต่แบบว่าบุกตามบ้านนี่ก็นั่นก็

ซีริต้าเนี่ยนะคะ แต่งงานแล้วเหรอจะแต่งงานแล้ว
ขอขอแต่งงานกันแล้วเหมือนเมื่อวานมั้ง

น่าปลื้มใจมากดีใจแท้

เจอคุณกรเมื่อวันอาทิตย์ คุณนี่ปลอมเหมือนที่มดดำบอก
ปลอมอะไรฉันก็ดีใจแทนน้องเขาสิ
เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหไม่เคยแบบว่าเขาเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดเลยนะ
ที่ได้มารู้จักกับผู้ชายคนนี้แล้วก็จะรักคนนี้แล้วก็รักตลอดไป

ต่อไปนี้เรียกแฟนไม่ได้แล้วนะ ก็ต้องเรียก
นี่เขาบอกอย่างนี้ วันนี้ เนี่ยนะ เขาไป ขอกันที่ไหน สวยจังเลย
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการไปเดินพรมแดงใช่ไหม
ไม่จบไม่สิ้นจริงเลยนะ

ล่าสุดเนี่ยนะมันก็มีแบบว่าคนไปถามมีข้อความอะนะ
เกิดขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะ
ว่าซิริต้าเนี่ยเขาไปเปิดตัวที่นั่นน่ะนะ
ซิริต้าจริงเขาก็บอกว่าต้องขอขอบคุณนะคะ
มากเลยนะคะที่มีกระแสตอบรับดีมากเลยตอนที่เขาไปเดินที่พรมแดงคราวนี้นะคะ
เราก็เลยต้องไปถามมันมีสองกระแสนะลิต้า

ไม่ได้ดูค่ะบอกอย่างนี้
เขาบอกเราว่าเราชอบจือปากมากเกินไปนะ

เหมือนเผ็ดอย่างเงี้ยอย่างนี้เหรอ ยังไงวะจือปากไงอะคุณผู้ ชมทำกัน อะพร้อมกันหนึ่งสองสามเอ้า อย่างนี้เหรอ จือปากเขาจือกันเพื่ออะไรอะ

แต่อ้ำพัชราภาเป็นคนที่จือและสวย

ให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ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

ให้มันชี้อะเข้าใจป่ะ เขาหัวเราะอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะ ไม่ได้ฉีดโบท็อกใช่ไหม ไม่ได้
ทำจริงๆช่างหน้าเนี่ยนะคะที่เขาแต่งหน้าลิต้าอยู่ประจำ
เนี่ยนะเขายังบอกเลยบอกว่าไปฉีดโบท็อกมาใช่ไหมแล้วจะบอกเปล่า ไม่ได้ฉีด
ไปฉีดโบท็อกไหม ฉีดตลอดกินได้กินเลย ผมเหรอดื่มเลย
ดื่ม ถ้ากินได้ก็ต้องกินอะเนาะฉีดจนดื้อแล้วอะ ไม่เป็นกูรูด้าน
ความสวยความงามคุณแม่ดูหน้าแล้วดูดูฉีดไหมคะ ฉีดกันทั้งนั้นละมั้ง
ฉีดกันทั้งนั้นเหรอมั้งเธอมันเป็นเลเซอร์กับ เหมือนกับเธอถามคุณนายม้าว่าดึงดึงหน้า
ไหมอะ อะก็นี่แต่นักข่าวเขาถามว่าฉีดไหมแต่น้องเขาบอกว่า
เป็นการดึงเส้นผม ทำผมแล้วแบบว่าเนี่ยแบบล้างผมอย่างนี้ใช่ไหม นี่ไงนี่ไงเห็นไหมนี่เห็นไหมมาก่อน มันก็ตึงขึ้นได้
ล้างคือล้างนะมันก็ขึ้นไป ล้าง อย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบว่ารวบตึงอะประมาณนั้นน่ะถ้าทำอย่างนี้ มันดึงขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอ แล้วผูกไว้เหรอ
อีกหน่อยจรเนี่ยก็จะไปอยู่ตรงนี้

ไม่มียังมีอยู่อีบ้ายังมีจรอยู่จะบ้า
อยู่นี่ เลว อีกหน่อยเนี่ย
ตาอยู่นี่ ใครมาเหรอ อ่านข่าว

เบรกเบรกไม่ได้ฉีดนะสรุปเขาไม่ได้ฉีดโบท็อก

เรานะนั่งสัมภาษณ์เขาในสามแซ่บเราก็เห็นเขาชัดเนี่ยนะ

พิธีกรสองคนไม่ต้องปลอมหรอก
อีจริง ลูก
ลูกประธานสภาเมื่อหนึ่ง

แหม ที่ชอบนี่มารยาท

ก็ไปรับหนังอยู่ที่ต่างประเทศที่ฮอลลีวูดนะฮะ

นะครับแล้วก็ร่วมเล่นกับซุปเปอร์สตาร์ฮอลลีวูด
ก็เรียกว่าถ่ายทำกันแบบทรหดนะฮะ

ก็ต้องรอดูในปี สองพันยี่สิบ เขาว่าอย่างนั้น

หอบเงินไปให้แม่เขาเนี่ยนะครับ

ไปถึงเสร็จปุ๊บเข้าไปหอมแก้มแม่เลย
นี่ก้มกราบงาม
ทำเอาคุณแม่รินนั้นยิ้มไม่หุบนะครับ

นี่เป็นปึ้งอย่างนั้นเลย

บอกลูกลูกคนไหนอยากจะทำดีให้กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะฮะ
หรือผู้มีพระคุณก็เชิญทำได้เลยนะครับ

มีตัวอย่างแจ่มดีจากซุปเปอร์สตาร์จาพนมไปแล้วนะฮะ

พรุ่งนี้หกโมงเย็นหลังเคารพทงชาติ
เรากลับมาวิเคราะห์ตัวเลขเรื่องแปลกทั่วไทย